ชอบทานหอยหวานไหมครับนะฮะหอยหวานนี่
ผมคิดเมนูอื่นไม่ออกนอกจากเอามาย่าง มาเผามาเผาเนี่ยนะฮะปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้ไปหาดแม่ระ เอามาเผาจิ้ม
ที่ระยอง สั่งหอยหวานออกมาเขาบอกว่า หอยหวานแต่ราคาไม่หวานเลย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
คุณผู้ชมฮะเอามาฟังความทั้งสองข้าง
นางสาวอัชรารัฐหงษานะครับโพสต์ภาพเป็นเนี่ยฮะ
บิลค่าอาหารนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวบอกว่า
เธอน่ะพาเพื่อนมีทั้งคนไทยคนจีนรวมห้าคน
ไปรับประทานอาหารทะเลที่ร้านแห่งหนึ่งที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง
สั่งอาหารมาสิบสี่อย่างมีอะไรบ้างยกตัวอย่างมา
กุ้งมังกรเผาหอย นางรมทรงเครื่องปลานึ่งซีอิ๊วปูม้านึ่งแล้วก็กั้งทอดกระเทียม อา ค่ะค่ะ
อาหารดีทั้งนั้นนะครับ
ซึ่งหนึ่งในเมนูที่เธอสั่งคือหอยหวานหนึ่งจาน
น้ำหนักรวมไม่น่าจะถึงหนึ่งกิโลกรัม
คุณผู้ชมฮะจานนี้ นี่คือจานนี้ถูกไหมคะ
นะครับหลังจากที่รับประทานกันเสร็จสับก็เรียกเช็คบิน
นะครับปรากฏว่าอาหารมื้อนี้ราคา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท
คือราคารวมเธอบอกว่าเธอไม่ตกใจ
แต่ที่ตกใจคือหอยหวาน
หอยหวานจานเดียวราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
เออนี่ ค่ะ นี่ ซึ่ง ฮะซึ่ง แพงกว่าไอ้กุ้งมังกรที่อยู่ขวามือซะอีก
นะครับที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ส่วนราคาอื่นอาหารอื่นที่สั่งนะเธอบอกปกติ
อ่านะครับ ค่ะ พอจ่ายเงินเสร็จปั๊บทุกคนไม่ค่อยสบายใจ
แล้วก็มองว่าเหมือนราคาอาหารมันจะสูงเกินไป
ก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
มันกลัวจะกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่ร้านนี้ครับ
ไปพบกับนางวิไลวันกระจ่างแจ้งแล้วก็นางสาวธนารีกระจ่างแจ้ง
เป็นเจ้าของร้านเจ๊อึ่งครับร้านเจ๊อึ่ง
ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ก็มี
นายทวีปแสงกระจ่างนายกอบตตะพงท่านมาร่วมตรวจสอบด้วย
เจ้าของร้านนะครับเอาหอยหวานแบบเป็น
คือยังไม่ตายจากจังหวัดระยองขายกิโลกรัมละเก้าร้อยบาท
มาเทียบกับหอยหวานตาย ที่ส่ง มาจากภาคใต้ สี สีและลายต่าง
อันนี้ราคากิโลกรัมละสามร้อยบาทมาให้ดูความแตกต่าง
ดิฉันก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีให้เลือกเป็นกับตายแล้วคนละราคาซึ่งต่างกันเยอะนะ
สามเท่านะ ใช่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นางสาวธนา
รีเนี่ยชี้แจงบอกว่าวันเกิด เหตุเนี่ยมีลูกค้าชาว จีน มารับประทาน อาหารแต่อยากจะขายโลละสาม น้องที่เขามาส่งด้วย บางช่วงก็ต้อง
ที่ร้านโดยลูกค้าเลือกเองทุกอย่าง
วันนั้นลูกค้ารับประทานหอยหวานนะครับ

ซึ่งทางร้านขายกิโลกรัมละเก้าร้อยบาทใช่ไหม
ก็เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าที่ร้านขายเป็นกิโลกรัม

เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะสื่อสารกัน
ไม่เข้าใจลองฟังเสียงชี้แจงหน่อยครับ
หาหอยหวานเนี่ยยากด้วยจากเหตุการณ์ที่เกิดวันนั้นน่ะลูกค้าชาวจีนค่ะ

คือลูกค้าจะซื้อของนะคะ

สำหรับคนทานหอยหวานเหมือนกันนะคะ

ไม่รู้ว่าเป็นหอยหวานเป็นหรือหอยหวานตาย